ไปดูอีกหนึ่งคดีน่าสนใจค่ะ
เป็นคดีอาทยากรรมทางเศรษฐกิจ
มีบริษัทบริษัทหนึ่งไปหลอกซื้อสินค้าและจ่ายเงินเป็นเช็ค
แต่ปรากฏว่าเมื่อนำเช็คไปขึ้นเงินเช็คเหล่านั้นเด้งค่ะ
มูลค่าความเสียหายเกือบสิบล้านบาทเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ตำรวจสามารถควบคุมตัวคนร้ายในแก๊งนี้ได้แล้วหนึ่งคนค่ะ
โดยพลตำรวจตรีสุศักดิ์ปักกมกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ก็ได้มีการแถลงข่าวการจับกลุ่มนายจิรพันธ์อนันตสิริ
อายุ สามสิบ ปี ชาวกำแพงเพชรฐาน
ร่วมกันช่อกงทรัพย์และความผิดตามพระราชบัญญัติเช็ค
หลังร่วมกันกับพวกที่ยังคงหลบหนี
เปิดบริษัทหลอกสั่งซื้อสินค้าจากผู้เสียหาย
กลับไปดูลำดับเหตุการณ์ของคดีนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมปีที่ผ่านมา
ตำรวจภูทรบางศรีเมืองและตำรวจภูทรปลายบางได้รับแจ้งจากผู้ประกอบการขายส่งสินค้า
เช่น อย่างล้อรถยนต์ขนาดใหญ่ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องครัวสแตนเลส อะไหล่รถยนต์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
แล้วก็สินค้าอื่นอีกหลายรายการแล้วค่ะ
โดยนัดส่งกันท้องที่ของโกดังบริษัทดังกล่าว
นำสินค้าไปส่งให้นายจิรพันธ์ก็จะจ่ายเงินเป็นเช็คมา
หลังวันส่งสินค้า ส่วนระยะเวลาวันที่สั่งจ่ายอยู่ขึ้นอยู่กับการเจรจาต่อรองระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายแต่ละรายค่ะ
เมื่อถึงกำหนดนำเช็คไปขึ้นเงินปรากฏว่าไม่สามารถขึ้นเงินได้หรือว่าเช็คเด้งนั่นเองนะคะ

ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชร
รายได้น้อยประกอบกับภรรยาตั้งคัน

จนกระทั่งภรรยาและลูกต้องตาบอด

กระทั่งเฮียน้อยชวนไปทำงานด้วย
โดยทำหน้าที่ตรวจนับสินค้าและเซ็นชื่อรับของ
ซึ่งแต่ละครั้งจะได้เงินค่าจ้างครั้งละ หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น บาท
เมื่อได้รับสินค้าจนครบเต็มโกดังก็จะปิดบริษัทนี้
ส่วนตัวเห็นว่าเป็นงานสบายรายได้ดีก็ทำเรื่อยมา
จนกระทั่งถูกจับได้ถูกจับได้แล้วใครเดือดร้อนล่ะคราวนี้
ตัวเองก็เดือดร้อนลูกเมียก็เดือดร้อน
บอกว่าคนร้ายแก๊งนี้นะคะทำงานกันเป็นขบวนการทำงานกันเป็นทีม
โดยมีเฮียน้อยเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วก็รวมลูกน้องอีกหกคน
มีผู้ตกเป็นเหยื่อแก๊งนี้ถูกหลอกซื้อสินค้ากว่า สามสิบ รายการ
รวมมูลค่าความเสียหายเกือบสิบล้านบาท